คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะวันสิ้นปีกลายเป็นวันสิ้นใจค่ะ
ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะเด็กชายอายุสิบขวบค่ะไปกับเพื่อน
ตอนนี้น้ำโขงที่หนองคายเนี่ยใส อยากไปเล่นน้ำกับเพื่อน
หนีพ่อไปเล่นน้ำค่ะแต่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะคะพ่อเนี่ยโอ้โห
ร้องไห้ใจแทบขาดเลยค่ะตอนที่
ดูเจ้าหน้าที่งมหาร่างของลูกเนี่ยนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ตำรวจสภเมืองหนองคายก็ประสานทั้งกรมเจ้าท่า
แล้วก็ชุดประดาน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายวันนี้นี่เองค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าน้องที่เป็นผู้สูญหายเนี่ย
ก็คือเด็กชายธีรเดชกิติราชอายุสิบขวบเท่านั้น

น้องก็ไปด้วยเพราะตอนนี้แหมน้ำโขงมันใสน่าเล่นนะคะ
ไปได้สักประมาณสามสิบนาทีจู่
เด็กชายธีรเดชจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลย
ถามว่าเพื่อนเนี่ยพยายามช่วยไหมเพื่อนก็พยายามช่วย
โยนเชือกไปให้จับแต่ไม่เป็นผลนะคะ
น้องหายไปในสายน้ำเลยค่ะ
ทีนี้เด็กที่เหลือก็พยายามวิ่งไปตามหาผู้ใหญ่
อยู่บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุให้มาช่วยทำการช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ลงพื้นที่ไปงมหาร่างของน้องธิรเดช
ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงที่สุดแล้วก็พบนะ
แต่ว่าพบเนี่ยกลายเป็นศพไปซะแล้วนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันระหว่างที่ไปงมหาร่างของน้อง
คุณพ่อของน้องก็คือนายคำแปลงเนี่ยมารอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เอาร่างน้องขึ้นมานะคะ
พ่อเนี่ยล้มทั้งยืนเลยค่ะเข่าสุดเลยนะคะ
พ่อบอกว่าเสียใจที่สุดเลยที่ต้องสูญเสียลูกชายแบบกระทันหันแบบนี้
คือพ่อของน้องผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่น้องกับเพื่อนหนีพ่อมามาเล่นน้ำโขงแบบนี้
เมื่อวานคือวันที่สามสิบธันวาคมก็หนีมาเที่ยวมาเล่นน้ำแบบนี้แหละค่ะ
ถามว่าพ่อรู้ได้ไงก็พ่อเห็นเสื้อผ้าที่เปียกน้ำแต่
ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจวันนี้เอาอีกแล้วช่วงสักประมาณบ่ายสอง
เพื่อนก็ไปชวนมาเล่นน้ำกันอีกแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่น้องได้มีโอกาส
ลงไปเล่นในแม่น้ำโขงแล้วน้องก็เสียชีวิตค่ะ
แต่ก็เคยไปฝึกว่ายน้ำข้างไหน แล้วรู้ว่าแค่แอบมาเล่นน้ำนะครับ
เนี่ยค่ะพ่อก็บอกว่าลูกชายเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
พ่อก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวก็ต้องมีการประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
น้องก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับ